คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พาไปดูรายการสุดแซ่บแกะกล่องทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
กับรายการจัดจ้านย่านวิพา
เออรายการนี้ของเรานะคะดำเนินการเทปแรกไปเรียบร้อยแล้ว
เทปที่สองบอกเลยว่าแซ่บมากนะคะ
ยังอยู่กันที่แขกรับเชิญสองคนของเราพี่หนุ่มกัญชัยและพี่มดดำค่ะ
ที่แล้วเนี่ยพี่หนุ่มพี่มดดำเขาเผากันเองจนสตูดิโอเนี่ยไฟไหม้กันไปแล้ว
มีเรื่องลับมีเรื่องเมาส์แน่นเอียด
แต่คุณคะคุณขาความจัดจ้านของคู่นี้ยังไม่หมด
เรายังมีให้ชมกันต่อเนื่องในเทปที่สองพร้อมออนแอร์ในวันนี้แล้วนะคะ
บอกเลยว่าเทปแรกจัดจ้านแล้วเทปนี้ยิ่งกว่า
แกงกันหม้อใหญ่ด้วยแถมยังเป็นแกงเผ็ดอีกด้วยนะคะ
เพราะสามพิธีกรจัดคนสนิทของพี่หนุ่มกับพี่มดมาทำเซอร์ไพรส์กลางรายการค่ะ
แน่นอนว่าไม่ได้มามือเปล่ามาพร้อมกับวีรกรรมสุดจี๊ดของทั้งคู่เลย
ทั้งคุณอ้ามอธิชาติคุณแจ๊คแฟนฉันคุณเว็บสารินคุณบุ้งใบหยก
โอ้โหบอกเลยว่าจัดมาแน่นๆจุกๆแบบนี้รับประกันความจัดจ้านแน่นอนจ้า
ส่วนสามพิธีกรของเรานะคะเกรสการกล้าวหญิงรัฐาและพี่อ๊อฟปองศักดิ์
ก็ฝากขอบคุณแฟนไทยรัฐทีวีที่ติดตามรับชมรายการจัดจ้านย่านวิภาในเทปแรก
จนกระแสตอบรับนี่ดีมากเวอร์ปังปูริเย่ที่สุด
กระแสที่พูดถึงในโซเชียลที่สนุกสนานไปกับสองแขกรับเชิญ
แล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับความจัดจ้านของพิธีกร
และโปรดักชั่นของทางรายการที่จัดเต็มมากฉากเฉิกอลังการนะพี่แจ๊คนะ
และแน่นอนที่สุดค่ะเทปที่สองนี้
ทั้งสามคนบอกว่าพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวค่ะ อืม
แล้วก็เห็นแบบมีการพูดถึงรูปแบบของรายการ
บอกว่าพวกเราสามคนแบบเข้าขากันดีมาก

Feedback ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเออมันสนุกเนอะ
มันสนุกมันแบบเออไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะต้องโอเคปรับเพิ่มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณจริงดีกว่าครับที่แบบว่าติดตามดู

ทั้งดีและไม่ดียังไงก็จะเอาไปปรับปรุงนะครับ
อี พี แรกแกงหม้อใหญ่แล้ว อี พี สองนี้แกงหม้อใหญ่มาก แกงเผ็ดค่ะ อยากรู้ว่าแกงจะเผ็ดสักแค่ไหน ห้าโมงเย็นวันนี้ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะกับ อืม
รายการจัดจ้านย่านวิภาห้ามเปลี่ยนช่องนะ ใช่นะคะรวมไปถึงรายการคชาพาพาไปดู